เดี๋ยวจะพาไปกินหมูสติ๊ก

คุณผู้ชมฮะหมูสะเต๊ะรสชาติดีอร่อยด้วย

และอยู่ตรงไหนนั้นไปติดตามกันเลยนะครับ
ในช่วงของตลอดกิน
อ้าวที่อุทัยธานีแต่ขายที่ตรงไหนบอกทีเซ่

หมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะคุณผู้ชมครับ
ร้านนี้โด่งดังที่สุดในย่านนี้เลยนะแต่ละวันเนี่ยลูกค้ามากันเยอะ
อุดหนุนกันอย่างเนืองแน่นไม่ขาดสายปิ้งไม่ทันอะ อุ้ย
ปิ้งย่างไม่ทันจริงเจ้าของร้านนะครับ
คุณวรรณพัฒน์มหาชัยวงศ์เล่าถึงสูตรเด็ดที่ทำให้หลายคนเขาติดใจ
อยู่ตรงนี้ความอร่อยมันอยู่ที่การหมักหมูและน้ำจิ้มเป็นหลัก
โอ้โหเขาบอกว่าหมูของร้านจะเลือกใช้หมูคุณภาพดี
แล้วนำมาหมักข้ามคืนกับขมิ้นแล้วหัวกะทิ เฮ้ย
มันนุ่มหอมหวานมันแล้วนุ่มกำลังดีจริง
ส่วนน้ำจิ้มก็ใช้เครื่องแกงกะทิผสมกับถั่วลิสงบดใหม่ละเอียดเลยนะ
แล้วถั่วลิสงเขาก็บดใหม่วันต่อวันทำเอง
มันจะเป็นน้ำจิ้มที่เข้มข้นแล้วหอมกลิ่นถั่วลิสงเป็นอย่างมาก
เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มอาจารย์มันจะหวานอมเปรี้ยว
ทานแก้มหมูสะเต๊ะได้เป็นอย่างดี
พูดไปก็น้ำลายสอไป ไปไหนอะ
ใครที่เคยไปทานผมว่ารู้อยู่แล้ว
ถ้าใครยังไม่เคยไปทานผมแนะนำอีกครั้งนะครับ
ร้านหมูสะเต๊ะคุณอ้ออยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี
เบอร์โทรเราขึ้นให้เผื่อไปไม่ถูกก็โทรไปสอบถามนะที่อุทัยนะ
แต่ถ้าจะเดินไปซื้อเองจริงย้ำอีกครั้ง
ร้านนี้อยู่ที่บริเวณถนนคนเดินตรอกโรงยา
ตำบลอุทัยใหม่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
อยู่ในเมืองนั่นแหละน่าจะหาไม่ยากหรอกครับ
เออนะน่ากินน่าทาน